คุณผู้ชมครับเรามาดูคดีหนึ่งที่คุณปวีนาหงษกุลตามติดเรื่องนี้อยู่
เป็นคดีที่สามีคนหนึ่งตามง้อขอคืนดีภรรยา
ง้อไม่สำเร็จก็เลยล็อกคอภรรยา
เอาน้ำมันราดตัวภรรยาจุดไฟเผาภรรยาทันที

เพราะว่าเกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ในพื้นที่อำเภอเมืองนครปฐมนครพนมนะฮะ
นายอุเทนผู้เป็นสามีได้ก่อเหตุราดน้ำมัน
และจุดไฟเผานางสาวไหมทองภรรยา
นางสาวไหมทองได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ตัวนายอุเทนเองซึ่งเป็นคนราดน้ำมันจุดไฟเผา

ก็เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลทั้งสองคนเลย
หลังจากทั้งสองคนมีปัญหาครอบครัวเลิกรากันไปได้ สองถึงสาม เดือน
ตัวสามีพยายามกลับมาง้อขอคืนดีแต่ไม่สำเร็จ
ก็เลยตัดสินใจนะฮะราดน้ำมันตัวภรรยา
ล็อกคอก่อนนะล็อกคอก่อนเอาน้ำมันราด
จุดไฟเผาทันทีทำให้ภรรยาได้รับบาดเจ็บสาหัส
ถูกไฟไหม้เกือบทั้งตัวคุณหมอแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไฟไหม้หมดเลย
ส่วนคนเผาคือตัวสามีก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยปลอดภัย
แต่สุดท้ายพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเดียวกัน
คือโรงพยาบาลศูนย์จังหวัดอุดรธานี
แต่ทีนี้นะครับทางญาติของฝ่ายภรรยากลัวไงคุณ
กลัวว่านายอูเทนซึ่งตอนนี้หายดีแล้ว
จะกลับมาก่อเหตุอีกหรือเปล่า
ก็เลยให้มูลที่ปวีนาหงษกุลช่วยเหลือเรื่องนี้หน่อยนะครับ
แล้วก็ช่วยประสานตำรวจให้ดูแลความปลอดภัยของครอบครัว
ทางด้านพันธ์ตำรวจเอกต่อศักดิ์อรัญญกานนท์
ภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองนครพนมเปิดเผย

บอกว่าตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
รวบรวมพยานหลักฐานพร้อมเสนอสารจังหวัดนครพนม

ก็คือนายอุเทนทงศรีอายุยี่สิบหกปี
ในข้อหาฐานความผิดพยายามฆ่า
แต่ก็ยังรอการควบคุมตัวมาสอบสวน

เพราะรอขั้นตอนการตรวจรักษาของแพทย์

ก่อนจะนำตัวของนายอุเทนมาดำเนินคดีนะครับ
เนื่องจากนายอุเทนได้รับบาดเจ็บถูกไฟไหม้

ฟังเสียงตำรวจพูดถึงเรื่องของคดีนี้หน่อยครับ
ศาลจังหวัดนครพนมนะครับแล้วก็วันนี้ก็จะได้ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับ เรื่องนี้เราไม่ได้นิ่งนอนใจเลยเพราะว่าเป็นคดีที่มีความสำคัญนะครับ เราทำเต็มที่ครับ เรียบร้อยครับข้อหาพยายามฆ่าครับ ออกหมายจับ ส่วนทางด้านของนางปวีณาหงสกุล

เมื่อวานี้ก็เดินทางไปติดตามความคืบหน้าของคดี
แล้วก็ไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บด้วยนะครับ

แล้วก็พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ให้เข้าไปตรวจสอบดูแลตามขั้นตอน

ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์จังหวัดอุดรธานี
ทางญาติผู้บาดเจ็บก็เข้าร้องทุกข์ขอความช่วยเหลือแหละ
เกรงว่าคดีนี้จะไม่รับความเป็นธรรม
และก็เป็นปัญหาความรุนแรงในครอบครัว
อีกทั้งสองสามีภรรยาเนี่ยคุณ

อายุประมาณขวบเศษที่ยังต้องเลี้ยงดูอยู่

ผู้เป็นแม่เนี่ยกำลังเลี้ยงลูกอยู่นะครับ
ลูกเนี่ยเพิ่งจะขวบเศษใช่ไหมกำลังเลี้ยงลูกอยู่เลย
และทีนี้ตัวผู้เป็นสามีเนี่ย
มามีปากเสียงด้วยมาจับตัวภรรยาล็อกคอ
ทีนี้ล่ะคุณทางญาติญาติเห็นเหตุการณ์นะ
ก็รีบวิ่งมาช่วยเหลือเด็กก่อน

ไม่งั้นนะคุณเด็กถูกเผาทั้งเป็นไปด้วย

ซึ่งเรื่องนี้นะครับทางคุณปวีนาบอกว่า
ตำรวจยืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย

ทั้งนี้คุณปวีนาก็ฝากย้ำเตือนประชาชน
ให้มีสติในการใช้ชีวิตครอบครัว
จากปัจจุบันเกิดปัญหาความรุนแรงบ่อยครั้งในครอบครัว
อย่าใช้ความรุนแรงในการตัดสินปัญหา
ต้องใช้สติในการตัดสินปัญหาของครอบครัวนะครับ